เข้าสู่เดือนเมษายนก็เป็นฤดูแห่งการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีการตรวจเลือกทหารกองเกินวันแรก
ก็เข้ารับการคัดเลือกตามสิทธิ์เช่นกันนะครับ
ถือว่าเป็นสีสันมากในปีนี้

เฮ่ย

ตามที่ขอ จัดไป
ในช่วงต้นเดือนเมษายนแบบนี้
เหล่าบรรดาชายไทยที่มีอายุเข้าเกณฑ์

คือการเข้าตรวจคัดเลือกเป็นทหารกองเกิน

มีทั้งชายไทยที่สมัครใจขอรับใช้ชาติ
และขอลุ้นจับใบดำใบแดง
พระเอกสุดฮอตเจมส์มาวัย ยี่สิบห้า ปี
หลังจากที่ผ่อนผันมาแล้วสี่ครั้ง

ขอลุ้นจับใบดำใบแดง
ซึ่งท้ายที่สุดเจมมาในลำดับที่หกทับหนึ่งร้อย

ท่ามกลางเสียงเฮของแฟนคลับที่ตามไปเชียร์ ก็เฉยๆครับคือคือเราผมคิดเสมอว่าทุกปีที่มาเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคือเรามาทำหน้าที่ ของของลูกผู้ชายที่ที่ทุกคนต้องทำนะครับทุกคนต้องมาทำอยู่แล้วแล้วก็ไม่ว่าจะมาผ่อนผันหรือมาอะไรก็ตามเราก็มาให้ถูกเวลาตรงเวลาแล้วก็ มาจนชินแล้วมั้งครับเลยไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่ถามว่านาทีนาทีนั้นตื่นเต้นไหมก็คงตื่นเต้นแหละครับผม
ส่วนนักแสดงวัยรุ่นปอเช่ศิวกร
เลือกขอใช้สิทธิ์ผ่อนผันการคัดเลือกทหาร

เขตวังทองหลางย่านลาดพร้าว
และในปีนี้ยังมีศิลปินดาราอีกหลายคน
ที่ต้องเข้ารับการคัดเลือกทหาร

แบงค์ทิติหรือแบงค์ฮอร์โมน

และพระเอกขวัญใจแม่ยกสอนรามน้ำเพชร

ที่ปีนี้ถึงคิวต้องมาจับใบดำใบแดง
ในวันที่เก้าเมษายนนี้

ส่วนสีสันที่ขาดไม่ได้ทุกปี
ของการคัดเลือกทหารกองเกิน
ก็คือสาวประเภทสองหัวใจรักชาติ
อย่างที่อำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลก
มีชายไทยไปร่วมการคัดเลือกทหารทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบ คน
รับจริงเพียงแค่หกสิบเจ็ดคน
แถมยังมีคนสมัครอีกสิบสองคน

ท่ามกลางญาติพี่น้องที่มารอลุ้นบุตรหลานของตัวเอง

พลันสายตาก็ไปสะดุดกับสาวสองแสนสวย
สวมชุดผ้าไทยทำผมแต่งหน้าทาปากสวยงาม
ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องลูกเม่นหรือพานุพงศ์โอนวัง

ดีกรีนางงามสาวประเภทสองชนะเลิศหลายจังหวัด

เธอบอกว่าไม่อยากรับราชการทหาร
เพราะมีจิตใจและร่างกายที่เป็นหญิงไปแล้ว
มาผ่อนผันค่ะเพราะว่าเรียนเรียนอยู่

ยังไม่ได้ตรวจค่ะเพราะว่าผ่อนผันไปก่อน
เพราะว่าหนูไปประกวดที่จังหวัดแพร่เมื่อคืนค่ะพอดี
ว่าทำทำแกะผมไม่ทันก็เลยมาแบบนี้เลย
มาแบบนี้เลยก็คือมาสวยเลย อืม ใช่ค่ะ
ส่วนที่หอประชุมอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นายรัชชานนท์สุขศรีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
สาวสองแสนสวยอีกคนที่แม้จะถูกตัดสิทธิ์อยู่ประเภทสอง
คือร่างกายไม่สมบูรณ์ดีแต่ไม่ถึงกับทุกผลภาพ
และได้ใบสอดอสามที่ระบุว่า
ภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศที่กำเนิด
เธอบอกว่าแม้จะไม่ได้เป็นทหาร
แต่ความรักชาติมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกอยู่แล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน